มาดูเรื่องร้ายกันก่อนฮะมีเหตุสยดสยองสองล้อ
ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งใส่รถพ่วงจากนั้นร่างยับดับคาที่สุดสยองครับ

แล้วตายไหมไม่เหลือฮะเหตุการณ์นี้ตายสยดสยองจริง
ร่างเนี่ยยังติดอยู่ที่หน้ารถรถพ่วงคันหนึ่งดังกล่าวนี่แหละฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งใส่รถพ่วงผู้เคาะร้ายที่เสียชีวิตคือ
นายสมศักดิ์สุขสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปีสภาพร่างสภาพศพเนี่ย
คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วหน้าหงายอยู่หน้ารถพ่วงคันดังกล่าวนี้
เหตุการณ์นี้ขี่ฮอนด้าคลิกแปดกไก่นหนูเก้าสี่หกหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ไปอัดก๊อปปี้กับรถพ่วงฮีโน่มีสองมีสองส่วนนะฮะส่วนส่วนหน้ากับส่วนหลัง
ตัวแม่เนี่ยหกหนึ่งขีดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดตัวพ่วงหกหนึ่งขีดเจ็ดศูนย์สี่แปดกรุงเทพมหานคร
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยดึงออกมาด้วยมือไม่ได้นะฮะ
คือร่างมันฝังลึกเข้าไปในเหล็กเลยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ในการค่อยงัดร่างของคุณสมศักดิ์ออกมา
และนำส่งโรงพยาบาลส่งทำไมส่งโรงพยาบาลชันสูตรแล้ว
ไม่ต้องไปรักษาแล้วครับส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรต่อไป
นี่คือสภาพร่างนะครับส่วนคนขับรถบรรทุกตกใจช็อกมากฮะ
สมทรงวงเสือบอกขับรถเปล่ามาจากจังหวัดสระบุรี
กำลังจะไปที่อำเภอนครหลวงขับมาอยู่ดีมีใครปรีเข้ามา
ตอนแรกในหัวนะเสี้ยววินาทีก่อนจะชน
คิดว่าเขามาแล้วเขาจะฉลับออกเหมือนแบบเด็กแว้นเด็กซิ่ง
เหมือนจะแกล้งกันแต่ไม่ฮะเขามาชนตรงชนดื้อเลย
ตกใจช็อกคาพวงมาลัยฟัง จากสมทรงฮะ ค่ะ

เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะก็คงจะต้องมีการพูดจาในเรื่องของคดีกันต่อไปแต่ภาพเดี๋ยวค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าพุ่งไปหารถบรรทุกรถพ่วงคันดังกล่าวนี้นี่คือเหตุที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับ ชัดเจน